พาคุณผู้ชมไปที่ถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร

ก็ปรากฏว่าเป็นการตกลงกันไม่ได้ของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ

ปรากฏว่าหนึ่งในคู่กรณีเนี่ยก็คือคนคุ้นเคยนะคะ
นายทวีไกรคุบอดีตสสราชบุรีหลายสมัย
แล้วก็เป็นพ่อของคุณปารินาไกรคุปอดีตสสหญิงคนดังแห่งพลังประชารัฐนั่นเอง
เจ้าเก่ารายเดิมค่ะนะคะเนี่ยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปเมื่อตอนต้นเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าเป็นคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะ
เป็นกล้องหน้ารถของรถกระบะคันหนึ่งที่จับภาพนะคะ
ซึ่งขับอยู่บนถนนเพชรเกษมเข้ากรุงเทพ
ตรงนี้เนี่ยคือจังหวัดนครปฐมรถกระบะเขาขับไปเทียบรถเก่งคันนี้นะคะ
แล้วก็ขับเบียดในระยะกระชั้นชิดจนเกิดรอยเฉียวชน
แล้วในอีกสักพักนึงเนี่ยผู้โดยสารบนรถกระบะนะคะ
ก็ลงมาพูดคุยกับคู่กรณีแต่ดูเหมือนว่าการพูดคุยนี้จะตกลงกันไม่ได้ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
คนที่ขับรถเก่งก็คือนายทวีไกรคุบนะคะ
อดีตสสราชบุรีอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปนั่นเองนะคะ
ตำรวจสพนครชัยศรีก็เรียกคู่กรณีทั้งสองคนไปสอบสวน
จะดำเนินคดีตามกฎหมายคดีจราจรเนี่ยนะคะ มาฟังความของแต่ละฝ่ายกันนะคะ
เขาว่ายังไงในอิสราเลิศผลค่ะเจ้าของรถกระบะบอกว่า
ก่อนที่เขาจะขับตามรถคันนี้นะคะรถเก๋งคันนี้ได้เฉียวชนรถเขามาแล้วครั้งหนึ่ง
ชนแล้วไม่ยอมไม่ยอมหยุดคุยกันนะคะน้องมิ้น
เขาก็เลยต้องขับไล่ตามไปจะได้ไปพูดคุยตกลง
เพราะรถเขาเนี่ยมีประกันแต่พอไปถึงกลับตกลงกันไม่ได้
อีกฝั่งนึงเนี่ยยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เขาก็บอกไม่เข้าใจว่าทำไมคู่กรณีไม่เรียกประกันมาคุยกันค่ะ
น่าจะเป็นตรง ด้านยาง ยางรถครับแก้มยางหน้าซ้ายครับ กันชนหน้านิดนึงตรงมุมครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าแต่มันเกิดเสียงนะครับได้ยินเสียงว่ารถกระทบกันแล้วครับ

กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของนายทวีเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าส่วนตัวอยากให้คุณพ่อเลิกขับรถ

คนในครอบครัวก็เคยเตือนหลายครั้งแล้ว

เนี่ยค่ะก็ยอมรับว่าทุกข์ใจ
แต่เรื่องทางคดีก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
พูดยากนะคะเรื่องอย่างนี้
แต่โดยส่วนตัวคุณพ่อเอ๋เนี่ยไม่สามารถลงถนนได้อยู่แล้ว
เพราะจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย
พักหลังมาเนี่ยขัดตลอดเลยค่ะ
ตอนสมัยหนุ่มถ้าผู้สื่อข่าวเก่า
ก็จะเห็นคุณพ่อก็จะมีคนขับรถนะคะ

แต่คุณพ่อกลับมาขับเองอะค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ขอร้องอะค่ะให้
ให้ไม่ขับอะค่ะคุณพ่อท่านไม่ฟัง

ทางฝั่งของนายทวีก็ยืนยันจะดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันค่ะ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยเข้าตรวจสอบสภาพรถอย่างละเอียดนะคะ
ซึ่งทางคู่กรณีซึ่งเป็นเจ้าของภาพกล้องหน้ารถ
ตำรวจเรียกตัวเข้าสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับนายทวีเช่นเดียวกันค่ะ